สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาเมื่อสักครู่
วันนี้ในฐานะนายกสมาคม ทีวีดิจิตอล ขออธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจกันหน่อยครับ
ว่ามาตรการที่ ท่านเลขากสทช ถากรตันตสิทธิ์ ออกมา บอกกับสังคมเมื่อวานนั้นเนี่ย เนื้อหาหลักๆคืออะไร
แต่ว่า อย่างที่ คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งบอกว่าเป็นการชุบชีวิตวงการโทรทัศน์ดิจิตอล
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันมาอย่างต่อเนื่องท่านก็ทราบกันอยู่
คลื่นกี่ร้อยท่านไม่ต้องสนใจหรอกครับเอาเป็นว่า ตอนที่ นักธุรกิจ ไปยื่นประมูล
โทรทัศน์ดิจิตอลมาดำเนินการ ยี่สิบสี่ ช่องนั้นเนี่ย
คลื่นโทรทัศน์ดิจิตอลมีอยู่ทั้งหมด
ช่อง ที่ไปประมูลกันมาได้ยี่สิบสี่ช่อง
เอามาทำเป็นโทรทัศน์ธุรกิจ เหมือนช่องโน้นช่องนี้
ช่องไทยรัฐนี่ก็ด้วยหนึ่งในยี่สิบสี่ช่องตอนนี้ยุติไปแล้วสอง
เหลือยี่สิบสองช่อง คลื่นทีวีสาธารณะ กันไว้อีกยี่สิบสี่ช่อง
เป็นคลื่นทีวีสาธารณะ พ่วงติดเข้ามากับการประมูลด้วย

ไม่เอามาใช้เป็นเชิงธุรกิจ เอาไปเป็นทีวีสาธารณะ
เตรียมไว้สี่สิบแปดช่อง ทีวีสาธารณะคือทีวีที่ไปหาผลประโยชน์ไม่ได้
เรียกว่าเป็นทีวีสาธารณะ ทำไมต้องกันไว้ตั้งยี่สิบสี่ช่องนะฮะ
ก็เพราะตอนนั้นเนี่ยกระทรวงองค์กรต่างๆไม่ให้อยากได้
โทรทัศน์ไว้ ดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวของกระทรวงขององค์กรเนี่ยเยอะมาก
แต่ว่าพอเจอ ปัญหาวิบากกรรมเกิดขึ้น กับโทรทัศน์ ที่ไปประมูลกันมาได้ ยี่สิบสี่ ช่อง
ตอนนี้หน่วยงานองค์กรต่างๆที่บอกว่าอยากจะได้โทรทัศน์ไปดำเนินการรวมทั้งโทรทัศน์
ชุมชนชุมชนเนี่ยไม่เอาแล้ว คลื่นก็ค้างเติ่งอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ ก็มีการหารือกันว่า ถ้าเอาคลื่นที่ค้างอยู่เนี่ย
ในกิจการฝั่งโทรคมนาคมคือกิจการมือถือ
จะมีการประมูลอาจจะได้เงินหลายหมื่นล้านครับ
เพราะว่าประมูลโทรศัพท์มือถือกันทีนึงเนี่ย
ท่านก็รู้นี่ครับ ใช้ได้กันเป็นแสนแสนล้าน

ก็เลยมีข้อเสนอและมีความเห็นชอบร่วมกันว่า
วงการโทรทัศน์ยี่สิบสี่ช่อง
เอาคลื่นเจ็ดร้อยคืนไปให้กศธช.
กศธชเอาคลื่นไปประมูล เป็นโทรศัพท์มือถือ
จะได้เงินมากมายมหาศาลเอาเถอะได้เงินเท่าไหร่ก็ได้
แต่ขอกันไว้ส่วนหนึ่ง

อาจจะสักหมื่นกว่าล้านเอาไปไหนฮะ
เอามาจ่ายค่าใบอนุญาตที่ผู้ประกอบการโทรทัศน์ดิจิตอล ยี่สิบสอง ช่องที่เหลืออยู่เนี่ย
ซึ่งจะต้องจ่ายใบอนุญาตให้ครบ
อายุสัญญาเนี่ย เป็นวงเงินค้างอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้าน
ตอนนี้จ่ายไปแล้ว สามหมื่น กว่า
แล้วนอกจากมาจ่ายค่าใบอนุญาตแทนแล้วเนี่ย
เขาเรียกค่าโครงข่ายที่เรียกกันว่าค่ามัก
เดือนหนึ่งก็หลายล้านนะครับที่ต้องจ่ายเนี่ย
โดยเฉพาะระบบคมชัดสูงเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณสิบกว่าล้านตัวเลขกลมๆ
แล้ว เอาเงินจากการประมูลเนี่ยมาจ่ายสองส่วน
จ่ายค่าใบอนุญาตกับจ่ายค่าโครงข่าย
เงินที่ว่านี้ไม่ได้ไปเบียดบังหลวงไม่ได้ไปเบียดบังกสช.
แต่เป็นเงินที่เอาคลื่นที่คืนไปเนี่ยเอาไปประมูล
หลวงก็ได้เงินกศตชก็ได้เงิน
วงการโทรทัศน์ดิจิตอลก็ได้ขอเงินนี้ส่วนหนึ่งมาจ่ายค่าใบอนุญาตและจ่ายค่าโครงข่าย
ถ้าอย่างนี้ภาษารุ่นใหม่เขาบอกวินวินได้ด้วยกันทั้งคู่
อนาคตของ โทรทัศน์ดิจิตอลโอ้ยถ้าได้เงินมา จ่ายค่าใบอนุญาตแทนให้
จ่ายค่าโครงข่ายแทนให้เบาเยอะเลยครับ
ไอ้ที่ว่าล่อแร่ล่อแร่จะอยู่กันไม่รอดจะต้องปลดคนงานอีก
แล้วเผลอๆจะล้ม ล่มสลายไปเพราะว่าไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ย จะอยู่รอด
กระบวนการเปลี่ยนถ่านโทรทัศน์จากวงการอนาล็อกไปเป็นดิจิตอล
ที่เขาเปลี่ยนผ่านมาแล้วสำเร็จมาแล้วทั่วโลก แล้วเราก็มาห่วงว่าบ้านเราถ้าจะไปไม่รอด
ถ้าได้มาตรการนี้อย่างที่ท่านเลขาถากรแถลงเมื่อวาน
อันนี้ครับ จะเป็นการเยียวยาที่จะทำให้วงการโทรทัศน์ดิจิตอลอยู่รอด
คนในวงการโทรทัศน์เนี่ยหมื่นกว่าคนนะครับ แล้วต้องดูแลลูกเมียอีกเท่าไหร่ล่ะครับ
เป็นวงการที่เป็นธุรกรรมเป็นธุรกิจอุตสาหกรรม แสนล้าน
แสนล้านค่าลงทุนแต่ละสถานีค่าคนฉะนั้นวงการนี้ไปได้แน่นอน
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับวงการ ธุรกิจดิจิตอลไม่ใช่ปัญหาเห็นแก่ตัวของคนในวงการนี้
ที่คนบอกว่าตอนประมูลไปสู้กันแพงๆแล้วมาตอนหลังไปไม่รอดแล้วก็มา เรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่
ไม่ใช่ครับ ที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาไม่ได้เกิดปัญหาเพราะ มาบริหารผิดพลาด
แต่มันเกิดปัญหาหลายเรื่อง ที่กสทชก็คุมไม่ได้ โทรทัศน์เองก็คุมไม่ได้เทคโนโลยีใหม่
เดี๋ยวนี้ใครก็สามารถออกอากาศ ผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์กันได้ ดูผ่านมือถือไม่ต้องจ่ายค่า ตั้งสถานีไม่ต้องจ่ายค่าใบอนุญาต
ใครก็เปิดเป็น เป็นสถานีโทรทัศน์แล้วก็ส่งกันได้เก็บเงินโฆษณาได้ด้วย
แล้วสถานีโทรทัศน์ทั้งหลายที่ไปประมูลกันแพงๆเนี่ยใครมาคุ้มครองได้ไหมล่ะครับ
ผมยกตัวอย่างเหมือนกับว่า เรามีสัมปทาน รถขนส่งสมมุติวิ่งจากโคราชมากรุงเทพเราต้องจ่ายสัมปทาน
แต่ว่าอยู่ๆขึ้นมาพอออกมาจากโคราชนิดเดียวไม่รู้มีรถอะไรต่อมีอะไรมาดักเก็บเงินมาดักรับผู้โดยสาร โดยไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยครับ
ถูกด้วยเพราะว่าไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยคนก็แห่ไปขึ้นรถหมดรถเหล่านั้นหมดเอารถที่ได้สัมปทานก็ขาดทุนสิครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ
ฉะนั้นขออธิบายหน่อยว่า นี่ไม่ใช่เป็นการเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบประเทศชาติ เพราะไม่ได้เอาเงินมาจากกสทช ไม่ได้เอาเงินมาจากคลัง ไม่ได้เอาเงินจากรัฐบาลมาช่วย
แต่เอาเงินที่วงการโทรทัศน์ดิจิตอลยอมคืนคลื่นไปให้กสทช จัดประมูลแล้วได้เงินมา เอาส่วนหนึ่งที่ได้มานั่นแหละ
มาเยียวยา วงการโทรทัศน์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองช่องที่เหลืออยู่ให้เดินทางไปได้ ให้ได้มีที่ทำมาหากินกันไปได้ให้ประชาชนได้ดูโทรทัศน์กันต่อไม่ได้
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่รับประกันหรอกครับ ว่าโทรทัศน์ที่มีอยู่ ยี่สิบสอง ช่อง ถึงจริงๆแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่กี่ช่อง
วงการโทรทัศน์ที่เคย ที่เคยคิดว่าจะเจริญเฟื่องฟูมันก็กลับไปที่เก่าแล้วเผลอๆมันจะน้อยกว่าเก่าด้วย
วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังว่านี่เป็นมาตรการท่านจะได้เข้าใจว่า คนในแวดวงผู้ประกอบการโทรทัศน์ดิจิตอล
เขาไม่ได้เอาเปรียบสังคม เขาได้พยายามต่อสู้มาแล้วทุกวิถีทางแต่เขาถูก เขาถูกรบกวนด้วยเรื่องอื่นที่ไม่สามารถควบคุมได้
ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับว่าอะไรเป็นอะไรครับคุณบุ๊คครับคุณ น้ำแข็งครับ ครับ
พอจะชุบได้ใช่ไหมครับ
มันต้องต้องอยู่รอดต้องอยู่รอด ข่าวที่เกิดขึ้นกับช่องสามเมื่อวานถึงแม้ว่าเขาจะชี้แจงแล้วแต่ว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างอย่างที่กสช.ครับอืม ค่ะ ครับ จะทำเนี่ย นะครับผมคิดว่า หลายสถานีก็ จะทำอย่างนั้น ครับค่ะ
ครับ ข่าวจากช่องสามก็ค่อนข้างสะเทือนใจเราเหมือนกันนะ
ครับ ขอบคุณ อาจารย์ สุภาพครับวันนี้ ต้องเรียกว่าตำแหน่งนายกสมาคมทีวีดิจิทัลที่มาชี้แจงเรื่องนี้ให้เราฟังด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยค่ะ ค่ะ